มีชาวบ้านไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่ง
อยู่ในสวนทุเรียนนะครับที่ตะกัวทุ่งพังงานะฮะ
เป็นชายอายุยี่สิบเจ็ดปี ค่ะ

ตรวจสอบแล้วว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับ
วันนี้ญาติญาติไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ทำพิธีไปทำพิธีมาเอ้า

นะเขาหากันตั้งนานไม่เจอนะไม่น่าเชื่อนะครับ

ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่มานะครับเรื่องนี้

จุดที่เป็นร่องน้ำในสวนทุเรียน
ทุ่งจังหวัดพังงานะครับหลังจากชาวบ้านไปเจอศพเนี่ยฮะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับชื่อว่านายศักดิ์สกุลเขียวสะอาดชื่อเล่นชื่อกี้
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชมครับสภาพศพนอนแช่น้ำครึ่งตัว ส่วนที่พ้นน้ำเนี่ยจะเหลือแต่กระดูกแล้ว นะเศษเนื้อนี่หลุด
เห็นแต่กระโหลกศีรษะแล้วนะครับมือสองข้างก็เหลือแต่กระดูก ที่ขา บริเวณส่วนที่เป็นหน้าแข้ง
ตรงจุดหน้าแข้งลงไปนี่ก็เหลือแต่กระดูกนะครับ แต่ว่าสภาพศพยังมีเสื้อผ้าติดอยู่นะครับ
ใส่เสื้อยืดคอกลมสีน้ำเงินกางเกงขาสั้น นะฮะเป็นสีกรมท่า
ใกล้กันก็มีเชือกไนลอนผูกติดกับต้นไม้อยู่ใกล้ศพเส้นหนึ่งด้วย
พอตรวจสอบตำหนิรูปภัณฑ์ตามร่างกายนะครับพบว่าที่ศพมีรอยสักอยู่ที่หน้าแข้งขวาเป็นรูปกระบอกสูบ
มีตะกรุดคาดเอว ที่ลำตัวแล้วก็หน้าอกด้านขวามีรอยสักรูปปลาคาฟนะฮะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามสิบหกชั่วโมงนะครับก่อนที่จะมีผู้มาพบศพนะฮะนี่เป็นหลักฐานเบื้องต้นในที่เกิดเหตุนะครับ
จากการสอบสวนของตำรวจสพโคกลอยเนี่ยทำให้ทราบว่า ผู้ตายก็คือนายศักดิ์สกุลเขียวสะอาดหรือนายกี้วัยยี่สิบเจ็ดปี
วันที่แปดสิงหาคมเนี่ยนะครับมีชาวบ้านไปในสวนทุเรียนแล้วสังเกตเห็นรถจักรยานยนต์จอดติดลำธารที่เกิดเหตุอยู่แต่ตอนนั้นชาวบ้านบอกว่าไม่ได้สนใจ อ่า ค่ะ
ก็คิดว่าคงเป็นรถของชาวไร่ชาวสวนอะไรทั่วไป กระทั่ง มีชาวบ้านมาแจ้งว่าจักรยานยนต์คันนี้ โอ้โหที่เห็นเห็นกันเนี่ยตั้งแต่แปดสิงหาคม จนมาวันนี้ยังจอดอยู่เลยนะ มันผิดปกติแล้วนะครับ แล้วก็มีคนหาหน่อไม้เนี่ยเขาไปเจอศยังไม่ไปไหนเลย อืม พด้วยนะครับก็เลยแจ้งญาติญาติแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมี

ห้วยในป่าละเมาะตรงนี้นะครับ ลึกลงไปประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยน้ำเนี่ยจะค่อนข้างใสแล้วนะครับ แต่ว่าพื้นที่ก็เป็นป่ารกทึบนะฮะห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย สักประมาณหนึ่งกิโลเมตรจะเป็นถนนสายบ้าน บนไร่ต้นแซะนะครับ ตอนที่ญาติทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอยู่นะครับทุกผู้ชมครับที่นิมนต์พระมามันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นครับที่คุณศักดิ์สิทธิ์บอกนะฮะ เพราะว่าตอนที่แม่ของผู้ตายได้เอ่ยชื่อให้ลูกชายกลับบ้าน
รวมทั้งมีพี่สาวด้วยที่เป็นคนปักทูบ อยู่อยู่ครับท่านผู้ชมครับ
ไปเจอนิ้วมือของนายศักดิ์สกุลนะฮะเจอสองนิ้วนะครับ
เจอตรงจุดที่ปักทูบตรงนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ เจอนิ้วสองนิ้วนะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เจอศพแล้วแล้วมีการมาเก็บหลักฐานอะไรต่างนานานะฮะ
ไม่มีใครเจอนิ้วเลยนะฮะนิ้วมือสองนิ้วนี้นะครับ
ญาติญาติก็เลยนิมนต์พระบอกให้ท่านช่วยหยิบขึ้นมาด้วยนี่ฮะ
ตอนที่เจอเนี่ยคุณศักดิ์สิทธิ์บอกโอ้โหตอนนั้นก็ตกอกตกใจกันหมด นะ
ถ่ายภาพกันแทบไม่ทันอะ ค่ะแต่พอเก็บขึ้นมาเนี่ย
ญาติบอกนิมนต์พระให้หลวงพ่อช่วยเก็บให้หน่อยนะ
แล้วก็เอาใส่ถุงเอาไปให้ตำรวจต่อนะฮะเดี๋ยวเป็นหลักฐานที่ต้องไปตรวจสอบต่อนะครับ
นี่ฮะ คือญาติญาติเลยบอกว่าเออสงสัยทางผู้ตายเขาอยากจะมาแสดงตัวให้เห็นแล้วมั้ง
ก็เลยทำให้เจอนิ้วมือเนี่ย ไปปักทูบกันเนี่ย

วันนี้ที่คุณศักดิ์สิทธิ์ลงไปสำรวจพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ
ได้ไป ดูรอบพื้นที่ที่เจอศพเนี่ย
รอบเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยนะฮะ

มีข้อมูลมาว่ามักมีวัยรุ่นเนี่ยมามั่วสุมเสพยาเสพติดที่นี่กันเป็นประจำ

พบว่าด้านหลังมีบ่อน้ำแล้วมีเชือกไนลอนขนาดใหญ่อยู่ด้วย
ซึ่งเชือกไนลอนเส้นนี้มันคล้ายกับเชือกไนลอนที่อยู่ใกล้ศพของนายศักดิ์สกุลผู้ตายเลยนะฮะ

และใกล้ใกล้ศพก็มีเชือกแบบนี้เลยนะครับ
หน้าบ้านมีไฟแชคสภาพยังใหม่อยู่นะฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่าใหม่ขนาดไหนก็แบบเอาเป็นว่าใหม่มากอะ
คาดว่าเพิ่งผ่านการใช้มานะฮะแล้วก็ตกอยู่โดยมีเก่งไม้ทับเอาไว้นะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของนายศักดิ์สกุลมากน้อยขนาดไหนนะครับ

เราก็ไปที่วัดนะฮะวัดไตรมากสถิตนะครับ
ญาตินำศพของนายศักดิ์สกุล มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่
หลังจากนั้นไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยนะ
คือชาวบ้านเขาเจอรถจักรยานยนต์ก็ประมาณวันที่แปดวันที่เก้าอะไรประมาณเนี้ย
แม่บอกว่าลูกชายออกไปเนี่ย ติดต่อไม่ได้เลยนะครับ
จนยี่สิบเจ็ดสิงหาคมมีคนบอกว่าเจอศพลูกชาย
ก่อนที่ลูกจะออกจากบ้านไม่มีท่าทีอะไรเลยนะครับ
หรือว่ารางสังหรณ์อะไรว่าจะเสียชีวิตนี่ไม่มีเลย

แล้วก็มีคนไปเจอศพเขาอยู่ที่ตรงริมน้ำตรงนี้นะฮะ
แม่บอกว่าเมื่อหกปีก่อนเนี่ยยอมรับว่าลูกชายเคยต้องโทษคดียาเสพติด

ลูกก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
ปมเหตุที่ว่าลูกจะถูกฆาตกรรมหรือเปล่า
แม่บอกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แต่มีคนบอกว่าก่อนที่ลูกชายจะเกิดเหตุเนี่ย

นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แบบซ้อนสามไป

แต่ว่ามันแบบว่าที่ว่าพูดกันก็ได้มันต้องพูดนะ

เห็นเขาบอกว่ามีเชะมัดด้วยนะ

กรณีนี้เราก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นผือ
ไปชื่นมาก็ไม่ความว่าก็ชวนกลับมา

เดี๋ยวเขากลับบ้านไม่สู้ก็ไปขึงอยู่
แต่ก็พอครับบอกไว้นั้นปั๊บก็ไปพบดูนิว
สองนิ้วก็พบมาเร็วมาไว้ร่างลุง

คือใต้เชือกซี่น้ำตาลอะไรแบบนั้น

คือเขาต้องทำแล้วก็อาจจะมาทิ้งเอาไว้ตรงนั้น

ไล่ตรวจสอบกันต่อไปแล้วครับเบื้องต้นต้องรอผลการชนะสูตรศพ
หาสาเหตุการตายที่ชัดเจนก่อนว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ
แล้วก็จะเร่งหาเบาะแสคนร้ายต่อไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ระแวกพื้นที่ต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เป็นการฆาตกรรมทิ้งศพอำพลางหรือว่าไปเสียชีวิตตรงนั้นได้อย่างไรนะฮะ